การชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามณขณะนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐจะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
พาคุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณแยกราชประสงค์ขณะนี้นะครับ
แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีกลุ่มมวลชนยังคงทยอยเดินทางมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ได้ขึ้นปลาใสแล้วก็ร่วมร้องเพลงกับกลุ่มมวลชนด้วย
ขณะนี้ก็ยังคงมีการปลาใสของกลุ่มแกนนำอย่างต่อเนื่องนะครับ
เป็นกลุ่มแกนนำที่อยู่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวานนี้
ได้เดินทางมาบริเวณนี้แล้วนะครับให้คุณผู้ชมดูภาพสดขณะนี้
แกนนำยังคงปราศัยอยู่บริเวณบนเวทีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ท่ามกลางกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
ก็จากการสังเกตนะครับวันนี้กลุ่มมวลชนค่อนข้างเยอะยิ่งตกกลางคืนตอนนี้นะครับ
ก็ยังคงเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าการขนส่งบริเวณนี้
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขณะนี้เรายืนอยู่บริเวณ ด้านหน้าของการชุมนุมนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้เขยิบเข้ามาอยู่บริเวณกลางแยกราชประสงค์แล้ว
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมไกลๆตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดเวทีปราศัยเช่นเดียวกัน
จะเห็นว่ามีกลุ่มแดร็กนะครับเป็นกลุ่มเพศที่สามที่แต่งกายชุดดำนะครับ
มาร่วมปลาใสอยู่บริเวณตรงนั้นด้วย เวทีชุมนุมวันนี้นะครับ
ไม่มีเวทีใหญ่มีเพียงแค่ลำโพงเท่านั้นก็จะมีการปราศัยกัน
ที่ปราศัยอยู่นี้คือคุณครูขอนแก่นนะครับก็ปราศัยให้กับกลุ่มมวลชนที่ได้ฟังอยู่
ขณะเดียวกันเมื่อประมาณสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาช่วงเคารพธงชาตินะครับ
กลุ่มมวลชนทุกคนก็ร่วมกันยืนเคารพทงชาติชูสามนิ้วพร้อมกับเปิดไฟ
จากแฟลตโทรศัพท์มือถือด้วยขณะเดียวกันเราได้รับการยืนยันว่า
เดี๋ยวประมาณยี่สิบนาฬิกานะครับไผ่ดาวดินแกนนำคณะราษฎร
จะขึ้นปราศัยบริเวณจุดตรงนี้ ส่วนบรรยากาศตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ
มวลชนเขยิบเข้ามาถึงแยกราชประสงค์เป็นที่เรียบร้อย
ยึดพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับก็นั่งฟังการประสัยกันอย่างต่อเนื่อง
กลางสื่อมวลชนที่มาก่อติดบรรยากาศตรงนี้อยู่เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ
นี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมเห็นสดขณะนี้เราอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของเวที
กิจกรรมคร่าววันนี้นะครับเดี๋ยวสองทุ่ม
ไผ่จะมาปราศัยกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วประมาณสองทุ่มสามสิบนาที
ไผ่จะประกาศยุติการชุมนุมบริเวณตรงนี้นะครับ ยุติการชุมนุมบริเวณตรงนี้
แล้วก็จะมีการส่งเสียงขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมๆกันในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ ข้างหลังหน่อยนะครับ
นี่บริเวณถนนพระรามที่หนึ่งนะครับถนน พระรามที่หนึ่งนะครับ
มุ่งหน้าไปราชดำรินะครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มรถจักรยานยนต์
วินจักรยานยนต์นะครับมาจอดอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรับส่งกลุ่มผู้ชุมนุมถ้าหากกลับบ้าน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดินทางค่อนข้างไกลก็ใช้รถจักรยานยนต์ตรงนี้ได้
บรรยากาศตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียว
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องจับตาดูกันนะครับช่วงยี่สิบนาฬิกา
ภัยดาวดินจะขึ้นมาปราศัยบริเวณณตรงนี้
แล้ว ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นการยุติการชุมนุม
พร้อมกับให้กลุ่มมวลชนทุกคนร่วมกันขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ครับ
คุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะเรามีผู้สื่อข่าวหลายคนนะคะที่อยู่บริเวณโดยรอบแยกราชประสงค์นะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ

ด้านหลังของผมในขณะนี้มีมวลชนอยู่เต็มพื้นที่เลยคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณตอนนี้แกนนำที่อยู่ระหว่างการปลาใสนั้นคือครูใหญ่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งไม่ปรากฏเห็นครูใหญ่มาสามสี่วันแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าทางครูใหญ่นั้นมีการไปปลาใสที่จังหวัดขอนแก่น
และวันนี้มีการปรากฏตัวที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ณขณะนี้
โดยเนื้อหาใจความสำคัญที่
ในวันนี้เป็นการโจมตีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ขึ้นมาขับกล่อมร้องเพลงให้กับผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ได้ฟังกัน
ก่อนที่จะเป็นหน้าที่ของครูใหญ่ในลำดับต่อมา
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีการสลับสับเปลี่ยนเวทีปลาใส
โดยแกนนำคนสำคัญหลายคนได้มาอยู่พื้นที่นี้
รวมไปถึงตัวของ ตัวของหลายภาคส่วนหลายคนที่เป็นแก่นำนะครับ
ซึ่งแกนนำที่ขึ้นปลาใสหลายคนได้โจมตีรัฐบาล
ในเรื่องของการปิดการจราจรระบบขนส่งมวลชน
จนทำให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบ
ซึ่งเหตุใดทางรัฐบาลนั้น
เหตุรัฐบาลนั้นสามารถควบคุมสั่งปิดและเปิดให้บริการได้
แต่เหตุใดจึงไม่สามารถควบคุมราคาของระบบขนส่งมวลชนดังกล่าว
ให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมกับค่าครองชีพของประชาชนในประเทศได้
รวมถึงตลอดเวลาที่ผ่านมาของการบริหารประเทศ

รัฐบาลนั้นไม่เคยเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศ
มีแต่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุน
และในทุนเจ้าสัวที่หนุนหลังตัวเองอยู่
โดยเป็นการเอื้อประโยชน์ด้วยการทุจริตเชิงนโยบายด้วย

ปราศัยได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
โดยเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลานะคะว่า
เรียกร้องในครั้งนี้เป็นการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และเรียกร้องให้มีการให้มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ซึ่งการปราศัยในวันนี้ไม่มีแกนนำ
ทุกคนสามารถขึ้นปลาใสในเวทีนี้ได้อย่างเสรี
เพราะเวทีนี้คือประชาธิปไตย
ทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงออกอย่างเท่าเทียม
คุณผู้ชมครับอุปสรรคในการปราศัยณขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
เวทีนี้ในวันนี้ไม่มีเครื่องขยายเสียง
เนื่องจากว่าถ้าเครื่องขยายเสียงนั้นทางแกนนำไม่ได้นำมาด้วยนะครับ
เป็นเพียงการนำเอาเครื่องขยายเสียงขนาดเล็ก
มาตั้งบนเวทีบนพื้นที่ของแยกราชประสงค์
ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่บนพื้นที่นี้ในส่วนต่างนั้น
ไม่ค่อยได้ยินเสียงของแก่นำที่ปราศัยอยู่
นอกเหนือจากเครื่องเสียงแล้วคุณผู้ชมครับ
อุปสรรคของไฟนั้นยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครไม่ได้เปิดไฟบริเวณพื้นที่นี้นะครับ
ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้าง
เกษรพาซ่าเอ่ยบริเวณถนนราชดำริฝั่ง
ข้างที่จะมืดไม่มีไม่มีระบบไฟฟ้านะฮะทำให้กลุ่มมวลชน
นั้นต้องอยู่ด้วยความมืดบางส่วนนั้นแก่นำมีการบอกมีการ
ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงให้กลุ่มมวลชนเปิดของตัวเอง
เปิดแฟลตมือถือเพื่อที่จะ เทพมหานครนั้นเปิดไฟบริเวณจุดนี้
ให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นายไผ่ดาวดินหรือนายจตุพัฒน์
บุญพระรักษาบอกกับ บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่า โดยกลุ่ม
ของในไผ่นั้นยืนยันไม่มีปัญหากับกลุ่มราศดรที่นัดหมาย
กิจกรรมเดินขบวนไปยังสถานทูตเยอรมันในวันพรุ่งนี้เพราะ
มียุทธศาสตร์เดียวกันทั้งนี้หากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ลาออกทางกลุ่มก็จะมาขับไล่และก็คงทำได้แค่ขับ
ไล่แบบนี้เพื่อตะโกนให้ดังเท่าที่ทราบนะคะว่านายไห่
บอกว่าแต่ละกลุ่มนั้นอาจมีความเห็นหรืออุดมการที่เหมือน
คล้ายกันขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มไหนมองว่าข้อใดสำคัญ
มากกว่ากันเช่นสีขาวสีเทาและสีดำใครมองว่าใครมอง
สีไหนสำคัญมากกว่าจะมีผลสืบเนื่องไปยังวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกัน
นั่นคือคำให้สัมภาษณ์ของนายไผ่กับสื่อมวลชนที่ปรากฏอยู่บริเวณ
ด้านหน้าของเวทีการชุมนุมในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากพาไปดูคือบริเวณ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือด้านหน้าโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ณตอนนี้ทั้งสองฝากฝั่งถนนนั้นปิดการจราจรแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ด้านหน้าของผมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
คือบริเวณพื้นที่ของใต้สกายวอล์กมีการปิดการจราจรด้วยเช่นเดียวกัน
มีร้านค้าร้านขายอยู่ตลอดสองฝั่งข้างทางซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่า
ค่อนข้างที่จะมืดไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างทำให้กลุ่มมวลชนตรงนี้ต้องอยู่ด้วยความมืดนั่นเองครับ
นี้ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าสองทุ่มสามสิบนาทีของวันนี้จะเป็นการปิดเวทีที่จะปราศัยในวันพรุ่งใน
และวันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนขบวนจากบริเวณสามย่านไปยังสถานทูตเยอรมัน
ขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกราชประสงค์ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ค่ะ ค่ะ ก็ยืนยันตรงกันนะฮะ
ว่าสองทุ่มครึ่งเวทีตรงราชประสงค์เนี่ยจะยุติการชุมนุมตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ มีคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่แถวแยกประตูน้ำนะครับ
ใช่ค่ะเส้นถนนราชดำริก็จะพุ่งไปที่แยกประตูน้ำนะคะ เดี๋ยวจะรายงานเข้ามานะครับ
แต่ว่าไปดูที่คุณวิมลวันธรรมพักดีก่อนนะครับหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่ราชประสงค์นะครับ

ล่วงเลยเวลามากว่าสองชั่วโมงแล้วนะคะที่ตำรวจขีดเส้นให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ออกจากบริเวณแยกราชประสงค์ขณะเดียวกันบริเวณแยกราชประสงค์ขณะนี้
ก็มีการปราศัยของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมและยังคงมีมวลชนนั้นทยอยเข้ามาในพื้นที่เรื่อย
แม้ว่าจะมีการประกาศอย่างต่อเนื่องนะคะว่าในวันนี้จะมีการปิดเวทีแล้วก็ยุติการชุมนุม
ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะ
เราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะมีบรรยากาศเรื่องของการโชว์ของกลุ่มแดกควีนนะคะที่วันนี้มาร่วมชุม
แล้วก็มีมวลชนอยู่จำนวนมากภายหลังจากนายจากที่นายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษา
หรือว่าไผ่ดาวดินแกนนำกลุ่มคณะราษฎรมีการนัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในเวลา สิบหกนาฬิกา
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีนายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์หรือว่าเอมมี่ดิบเบิลทอมบู
ที่ขึ้นเวทีปราศัยบริเวณแยกราชประสงค์ที่ตอนนี้กลายเป็นเวทีชั่วคราวนะคะ
จุดยืนในการชุมนุมในวันนี้เท่าที่ฟังการปราศัยของแกนนำ
ก็มีสองข้อเรียกร้องหลักๆนะคะก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออก
แล้วก็ให้ปล่อยแกนนำแนวร่วมของผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้
ซึ่งก็จะเห็นได้นะคะว่าอริยบทต่างนะคะของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป
ท่านก็ตั้งใจที่จะฟังการปราศัยของแกนนำ
บางคนก็เล่น โทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ
เพื่อที่จะส่งต่อข่าวต่างไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะกลับไปดูอีกเวทีหนึ่งที่เป็นเวทีคู่ขนานกับเวทีใหญ่นะคะ
เนื่องจากว่าเวทีคู่ขนานนั้นนะคะ
วันนี้ที่บริเวณแยกราชประสงค์เนี่ยไม่มีเวทีในการปราศัย
เพราะฉะนั้นแล้วเสียงที่มีการพูดหรือว่าปราศัยต่างของแกนนำก็จะมาไม่ถึง
เพราะว่าพื้นที่การชุมนุมนั้นค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะคะ
เราจะเห็นได้ค่ะว่าตอนนี้นะคะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเวทีคู่ขนานบริเวณเยื้องๆกับ บิ๊กซีราชดำรินะคะ
ที่มีการก่อนหน้านี้จะมีการแสดงดนตรีมีการเขียนป้ายข้อความต่างนะคะ
เพื่อที่จะโจมตีการทำงานของรัฐบาล
หากมองไปไกลจากจุดนี้จนถึงแยกประตูน้ำนะคะ
ก็จะมีมวลชนอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะจำนวนมากเลยทีเดียว
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าแยกราชประสงค์ไม่มีการตั้งเวทีปลาใส
ไม่มีเครื่องเสียงขนาดใหญ่นั่นทำให้พื้นที่การชุมนุมที่ค่อนข้างกว้าง
กลุ่มผู้ชุมนุมก็จะไม่ได้ยินเสียงการปลาใสนะคะ
จึงมีการจัดเวทีคู่ขนานควบคู่กันไปค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีคำสั่งของทางผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
เป็นคำสั่งของเจ้าพนักงานที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะ
บอกว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นผิดกฎหมายนะคะ
ทั้งเรื่องของการจัดการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะ
รวมไปถึงเรื่องของการผิดการพรบจราจรด้วยนะคะ
ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยออกจากพื้นที่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะคะยังไม่มีความ
ยังไม่มีการออกจากพื้นที่การชุมนุมแต่อย่างใดค่ะ
จะเห็นได้ว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้กลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรที่นำโดยไผ่ดาวดิน
ในขณะนี้ยังคงมีการปราศัยอยู่ในพื้นที่
แล้วก็มีการเรียกร้องไปยังผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ปฏิบัติตามข้อเรียกร้อง
นั่นก็คือลาออกจากตำแหน่งนะคะ
ขณะเดียวกันต้องจับตาว่าในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีการยุติการชุมนุมตามที่กล่าวไว้หรือไม่ค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกราชประสงค์
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ